ดาราสาวตายมนัสนันกันได้คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตัวเธอเองเนี่ยชีวิตพลิกผันจากดารากลายมาเป็นคนเร่ร่อน
แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีข่าวออกมานะคะว่าพบเธอออกมาอารวาสชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะพบตัวคุณตายซึ่งตอนนี้เนี่ยออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วมาพักอาศัยอยู่กับคุณแม่ของเธอ
ที่บริเวณเพลิงพักอาศัยภายในซอยชุมชนวัดเขาแตงอ่อนอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คุณตายบอกว่าเห็นข่าวแล้วรู้สึกเสียใจมากเพราะตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยด้านคุณแม่อุสาเองก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเธอดูแลคุณต่ายเป็นอย่างดีไม่เคยให้ไปไหนไกลจากชุมชนเลย
หากลูกจะหนีออกไปไหนตอนกลางคืนเธอก็จะร้องไห้ พอลูกเห็นว่าเธอร้องไห้เนี่ย ก็จะสำนึกผิดแล้วก็เข้าบ้านทันที ไปฟังเสียงของทั้งคู่กันหน่อยค่ะเออค่ะ อืม
ข่าวมันออกไปว่าเรามีการโวยวายอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปเลยหรอ เรานอนที่อยู่ที่นี่โดยตรง หรอ นอนอยู่เต็นท์เนี่ย ร้อย

รู้สึกไม่ดีที่สุดเลยเพราะว่าเราก็คอยดูเขาตอนนี้คอยดูใกล้ชิดไม่ค่อยให้ออกไปไหน
ที่เขาจะเดินออกไปพอเราร้องไห้โฮเขากลับเลย
ได้สอบถามข้อเท็จจริงไปยังทีมงานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะคะ
เพียวเยียงไทยศรีราชาซึ่งก็มีการยืนยันกลับมาว่า
คืนวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุหญิงสาวรายหนึ่งออกอารวาสจริงค่ะ
ดากราเจ้าหน้าที่ที่เข้าช่วยเหลือแต่ว่าไม่ใช่คุณตายมนัสนัน
ตามที่ข่าวออกมานะคะคุณผู้ชมคือมีเหตุการณ์ที่มีหญิงสาวเนี่ยออกอารวาสจริง
แต่ว่าไม่ใช่คุณตายมนัสนันซึ่งก็ตรงกับที่ทางคุณตายมนัสนันกับคุณแม่อุสา
เขายืนยันออกมานะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้
คุณตายก่อนหน้านี้ก็เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
และอาการเนี่ยมันก็ค่อยดีขึ้นจากการให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นว่าคุณตายเนี่ยดูสดใสร่าเริงดีนะ
จาได้ปกติตอบโต้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่คุณลูกดูแลกันต่อไปแล้วกันนะคะ